กฎหมายอิสระเขาแนะนำ

ใช้โอกาสนี้พลิกเกมเลยนะ

พลิกเกมว่าเป็นเพื่อไทยผลัดใบไปเลย
สู้ก้าวไกลไปด้วยนะครับ
ไม่งั้นอนาคตเนี่ยผมไม่ได้พาดพิงเองนะ
ท่านนักวิชาการท่านพาดพิงบอกว่า
ไม่ไม่พลิกเกมเดี๋ยวจะเป็นแบบประชาธิปัตย์นะ
อาจารย์วีรพัฒน์ปริยะวงศ์นะครับ

จะเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

เป็นคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
ตั้งแต่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาแฉเรื่องแท่ดิน

เอาสิ่งแปลกปลอมของรัฐธรรมนูล
มาบีบให้คุณเศรษฐาชั่งน้ำหนัก
ส่วนแรงจูงใจทำให้เปลี่ยนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีนะครับจะเป็นหลักประกัน

ซึ่งหากคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริง
เชื่อว่ายังมีไพ่ใบอื่น

เพราะการเมืองครั้งนี้ไม่มีผู้เล่นคนเดียวไม่ได้มีผู้เล่นคนเดียว

คือในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้

ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี

ในเรื่องนี้ก็จะไปถึงศาลตามกระบวนการอีก
ดังนั้นการที่คุณทักษิณจะกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่อาจารย์วีรพัฒน์ก็นะครับ
คาดการณ์ห้าฉาก ทัศน์ไว้แบบนี้ เพราะอะไรไหม พยายามอย่าง
คุณทักษิณได้กลับแล้วก็ได้โหวตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยตามแผนสอง
คุณทักษิณได้กลับแต่ถึงช้าหน่อย
เพราะมีการต่อรองกันบนฟ้าเลย
เครื่องบินนะครับลอยลำอยู่อะไรอย่างนี้นะ
โหวตจบแล้วเป็นไปตามแผนค่อยลง
คุณทักษิณเลื่อนกลับไทยรอให้โหวตนายกรัฐมนตรีสำเร็จ
รอดูหน้าตารัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนเพื่อให้ได้มั่นใจ
คุณทักษิณได้กลับแต่เมื่อถึงแล้วผิดแผนไม่ได้โหวต
คุณทักษิณก็จะโดนหลอก
คุณทักษิณไม่ได้กลับและไม่ได้โหวตนายกรัฐมนตรี
ล่มทุกอย่างจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับลองฟังครับ
ผมกลัวมากที่สุดก็คือก็คือพรุ่งนี้ทุกอย่างผิดแผนหมดเลย
กลับก็ไม่ได้กลับโหวตก็ไม่ได้โหวต
เอาล่ะสิอย่างนี้เกิดคำถามว่าที่ตกลงเจรจาเบื้องหลังตามข่าวลือกันมาเนี่ย
ใครจะเคือง ใครจะสามารถไปขอขมา ใครจะสามารถขอโอกาสที่จะกลับมาอีกโหวตกันอีก
คราวนี้แหละผมคิดว่าถ้าเป็นแบบที่ห้าที่ผมบอกเนี่ย
มันจะเกิดความยุ่งยากตามมาในทางการเมืองเพราะเหมือนกับความพยายามจะเจรจา
ดีลลับดีลรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะถึงจุดที่ว่าโอ้โหคุณเลื่อนมาขนาดนี้แล้ว
แล้วตกลงกันไม่ได้สักทีเนี่ยมันอาจจะไปตกอยู่ในมือของไม่ใช่เพื่อไทยแล้วสิภูมิใจไทยหรือเปล่าบิ๊กป้อมหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ อาจารย์วีรพัฒน์นะครับให้
จับตาดูการโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แต่ที่แน่ต้องรอลุ้นว่าหลังจากคุณทักษิณกลับมาแล้ว จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อพรรคเพื่อไทยรวมทั้งกระบวนการทางการเมืองและประชาธิปไตย ถ้าคุณทักษิณกลับมาเพื่อพลิกเกมนะครับ คือเข้าเรือนจำไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่ให้ลุงมาสั่งการได้พรรคเพื่อไทยก็จะ
หากพรรคเพื่อไทยไม่พลิกเกมแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยจะถดถอยคงถึงจุดจบเหมือนพรรคประชาธิปัตย์อันนี้เป็นการนะครับวิเคราะห์แล้วก็แนะนำจาก